คุณผู้ชมคุยกับครอบครัวบัวหลวงกันหน่อยดีกว่าว่าเกิดอะไรขึ้น
หุ้นเนี่ยร่วงเอาร่วงเอาติดกันมาสองวันแล้วแล้วร่วงหนักมาก
วันนี้พูดคุยกันนะคะกับคุณเสริมศักดิ์วงสิทธิโชค
ผู้อำนวยการส่วนงานค้าตราสารหนี้และหน่วยลงทุนหลักทรัพย์บัวหลวง

สวัสดีครับคุณมิ้นครับกับท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ
วันนี้เองนะครับก็เมื่อวานนะครับคุณทิพย์ตลาดหุ้นไทยก็
อย่างที่ทราบก็คือปรับลงมาพอสมควรนะครับ
แล้วก็ทั้งสัปดาห์นี้เองเนี่ยก็ยังเป็นช่วงที่เป็นทิศทางขาลงของตลาดหุ้นไทยนะครับ
ก็สัปดาห์ที่ผ่านมานี้ลงมาตั้งหกสิบกว่าจุดนะครับนะฮะ
ตอนนี้เนี่ยเราในฐานะนักลงทุนนะครับ
แล้วก็อยากจะลงทุนเนี่ยเอ๊ะ เมื่อต้นปีผลตอบแทนกำลังดีอยู่เลย
แต่มาพอเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาโอ้โหลงหนักเลยครับคุณติ๊บครับ
ทำยังไงดีครับแล้วมุมมองตอนนี้ของนักลงทุนฝั่งสถาบันเป็นยังไงบ้าง
ก็อยากให้มองว่าตรงนี้ยังไม่ได้เป็นถึงขนาดเรียกว่าเป็น

เพราะว่าถ้า เรามาดูแล้วจะเห็นว่าในช่วง แปด เดือนที่ผ่านมาเนี่ย อืม
ตลาดหุ้นไทยก็ถือว่าให้อัตราผลตอบแทนที่สูงระดับต้นๆของโลกประมาณ
พอถึงจังหวะนี้ก็จะเป็นเรื่องปกติที่จะต้องมีแรงขายเททำกำไรลงมา
ทีนี้พอมันลงมาถึงเลเวล หนึ่งพันห้าร้อย จุด ก็เหมือนเป็นแนวจิตวิทยา
ที่คนอาจจะรู้สึกว่าอ้าวหยุดแล้วมันก็เลยแบบเสียกำลังใจ
แต่พอหลุดมาปุ๊บก็แรงขายมาเลย
แรงขายก็เพิ่มมองซ้ายมองขวาก็มีแต่คนขายก็เลยมีแรงขายเพิ่มขึ้น
ก็จะเห็นว่าทุกคนก็ยังใช้ชีวิตกันปกติ มาทำงานขึ้นรถไฟฟ้าห้างก็เปิดปกติ
โรงงานก็รันกำลังการผลิตกันอย่างดี ก็อยากจะให้นักลงทุนมองว่าตรงเนี้ย
เป็นโอกาสในแง่ของการลงทุน แล้วก็ในภาวะที่ตลาดผันผวน
ก็คิดว่าการถือเงินสดเนี่ยก็คือยังเป็นสิ่งที่ดี เพราะว่าเวลาตลาดหุ้นลงปุ๊บเราจะได้มีเงินในแง่ของการซื้อหุ้นเพิ่ม
ตอนตลาดขึ้นเนี่ยก็จะมีแต่คนถามว่าเออซื้อหุ้นตัวไหนดีตรงนี้แหละพอตลาดลงมาแล้วก็อยากให้มองวิกฤตเป็นโอกาสค่ะ ครับแต่หลายคนนี่โอ้โหนะฮะช่วงตลาดพันห้ากว่าๆจะพันหกนี่รู้สึกจะคึกคัก
อยากจะลงทุนอยากจะซื้อนะครับแต่พอมาโอ้โห ตกลงมาระดับนี้เนี่ยตกลงมาถึง หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าจุดเนี่ย
หลายคนบอกเฮ้ยเริ่ม เริ่มถอยเริ่มฝ่อนะแต่ว่าจริงแล้วคุณกิ๊ฟดูแล้วตัว เริ่มถอยละ
ผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนก็ยังไม่ได้มีการปรับประมาณการลง อืม
แล้วก็จริงๆแล้วในแง่งบที่ผ่านมาเนี่ยก็ถือว่าประเทศไทยเนี่ยมีการปรับงบกำไรเนี่ยที่เพิ่มขึ้นมากกว่าประเทศเพื่อนบ้านด้วยค่ะ
และเลเวลนี้เราก็มองว่าสำหรับคนที่อยากจะได้ผลตอบแทนในแง่ของลูกเงินปันผล
คือราคาที่ลงมาเนี่ยจะยิ่งทำให้อัตราเงินปันผลของเราเนี่ยของนักลงทุนเนี่ยสูงขึ้น
ใช่ เพราะงั้นเนี่ยโอ้โหเวลาเราไปห้างสรรพสินค้าไปช้อปปิ้งนะโอ้โหเจอ discount มาได้ลดส่วนราคาพิเศษเนี่ย ดีใจเลย ค่ะ ใช่
อยากให้มองเป็นเหมือนนั้นพอตอน midnight sale ปุ๊บทุกคนก็รอเออเนี่ยเดี๋ยววันศุกร์เดี๋ยวรีบกลับบ้านละ เออจะไปช้อปปิ้ง เออ

เพราะฉะนั้นเราก็ควรในแง่นักลงทุน

หุ้นและในสภาวะที่ตลาดผันผวน
ก็อยากให้เลือกหุ้นที่มีคุณภาพ
หุ้นที่เราแบบเออนอนหลับแล้วสบาย

ก็คือมีแนวโน้มที่โอเคค่ะ

ยามที่ตลาดมีความกังวลความวิตก

แต่ว่านักลงทุนอีกส่วนหนึ่งครับคุณกิฟต์ครับ
ในเรื่องของมนุษย์เงินเดือนอย่างผมเนี่ย

หรือไม่ได้มีเวลาไปนั่งหาหุ้นนะครับ

สำหรับช่วงนี้ที่ตลาดหุ้นลงมาเยอะอย่างนี้ ค่ะ

ซึ่งก็คือตามระดับความเสี่ยงของนักลงทุนที่รับได้
ก็เหมาะสำหรับคนที่ไม่ได้ take risk ได้เยอะ

เพราะว่าก็คาดหวังผลตอบแทนก็จะได้เป็นน้ำเป็นเนื้อ

เปลี่ยนไปจากเดิมเนี่ยห้าปีปฏิทิน

โอ้โหเงินต้องเป็นดองอยู่ตั้งนานนะ

เพราะว่าในระหว่างทางเราจะได้ไม่ต้องมีความกังวล ครับ
แล้วก็นอกเอ่อในแง่ของการลงทุนตรงนี้ก็ถือเป็นการลงทุนระยะยาว
นอกจากที่เราได้ประหยัดภาษีแล้วเนี่ย

ให้กับนักลงทุนเวลายามเกษียณด้วยค่ะ
มีตั้งแต่ตราสารหนี้มีผสมมีหุ้นหุ้นไทยหุ้นเทศ

เราเลือกอะไรยังไงดีครับคุณกิฟต์ครับ
คือ หนึ่ง คนที่แบ่งตามระดับความเสี่ยงเหมือนกันเลยค่ะ

ก็คือน้ำหนักในการลงหุ้นเนี่ยไม่เกิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
สำหรับคนที่รับความเสี่ยงได้เพิ่มขึ้นหน่อย
ก็คือสามารถลงหุ้นได้ถึงศูนย์ถึงร้อย
สำหรับคนที่รับความเสี่ยงได้เต็มที่
ก็คือจะมีน้ำหนักหุ้นในสัดส่วนที่สูง
เพราะงั้นเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยนะครับ
การลงทุนระยะยาวเพื่อลดหย่อนภาษีแล้ว

บางคนบอกโอ้โหฉันรับความเสี่ยงไม่ได้เลย

เพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยควรจะมี
ถ้ายังไม่ดีเลยเนี่ยคือแบบ
หุ้นน้อยก็ยังมี ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นหุ้นนะครับ
ซึ่งก็ถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งซึ่ง
ช่วยท่านในการออมลดหย่อนภาษี

ตลาดหุ้นพักฐานมานะครับ

สำหรับนักลงทุนก็คือในการช้อปปิ้งของถูกนะครับ

ในระยะยาวกับกองทุนบัวหลวงด้วยนะครับ
สำหรับวันนี้ก็ขอกลับไปที่

ขอบคุณค่ะคุณเสริมศักดิ์แล้วก็คุณดุษฎีด้วยนะคะ

ว่าลงทุนปลอดภัยมั่นใจได้อีกเยอะเลยนะคะ